วันนี้มาเปิดศึกชิงล้านยกที่สามกันครับ
ขึ้นไปซ่อมไฟทางสูง สิบสอง เมตรเขายังไม่รู้เลยว่าผมตกเสาไฟ
อ้าวจากสิบสองเมตรอะนะ โอ้โหเกิดอะไรขึ้น สิบสองเมตร
ไฟดูด ตรงนี้ห้อยเลยครับ โอ้โห
ข้อเท้าเหรอ หักที่ข้อเท้าด้วย ห้อยเลยหมุนได้เลย เฮ้ย ต้อง
จากบ้านนาถูกเกณฑ์เข้า
ที่โรงเรียนเนี่ยเห็นบอกว่าเคยได้รับรางวัลด้วยในส่วนของกีฬา

เป็นกีฬายูโดที่เราได้เป็นแชมป์ระดับประเทศ
ว้าวเจ๋งมากเลย เรียกพี่ ได้ไหม ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
มาพบกันแน่นอนที่สุดนะครับ
เวลาดีแบบนี้วันอาทิตย์หยุดอยู่บ้านนะครับ
สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติแล้วนะครับ
กับรายการร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน
ช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองแห่งนี้นะครับ

ก็จะเป็นการประชันในเรื่องของความแม่นยำ

โดยเราจะมีนักสู้ถึงสองท่านด้วยกัน
ขึ้นมาชิงเงินล้านจากทางรายการของเรา

นักสู้ของเราบอกได้เลยว่าเข้มข้นมากค่ะ

ของนักสู้จากมุมแดง

ผู้มีอารมณ์แจ่มใสสุขสุดใจ

กับนักสู้จากมุมน้ำเงิน

แท็กซี่ผู้ซื่อตรงกับความรัก
แม้งานจะหนักก็ไม่เคยย่อท้อ

สองนักสู้หัวใจบริสุทธิ์

มาเอาใจช่วยพวกเขากันเลยครับ

นักสู้ทั้งสองท่านอยู่กับเรา

ขอต้อนรับคุณชัยนะครับและก็น้องเก่งนะครับ

ทางบ้านที่เป็นแฟนรายการของเรา
ช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ

คนที่โรงเรียนตามมาเชียร์มีทั้งเพื่อน

ขอต้อนรับนะครับท่านผอชิดสวัสดีนะครับ
คุณครูประทีบคุณครูนันนะครับ

ดีค่ะ
บ้านนี้โรงเรียนก็เหมือนครอบครัว

ครอบครัวก็เหมือนความรัก

ส่วนความรักที่นั่งตรงหน้านะมาคนเดียวเลย

ผ่านมาสองยกแล้วนะครับ

วันนี้มาเริ่มกันที่ยกที่สาม
น้องเก่งมาวันนี้หายตื่นเต้นหรือยัง

กดดันไหมเวลามาร้องเพลงรู้สึกกดดันไหมครับ

การแข่งขันนะมันก็ต้องแบบว่ามีแพ้มีชนะนะ
แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวให้ลุงชัยเขาร้องก่อนเดี๋ยวให้น้องเก่งลงไปนั่งกับคุณครูนะครับ โอเคครับ ลุง
ชัยจะเป็นฝ่ายเปิดศึกในยกที่สามมูลค่า

ตอนนี้มาขับแท็กซี่รับจ้างอยู่ที่กรุงเทพครับผม

ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีคือคนก็ประหยัด
ก็ต้องสู้ครับเพราะว่ามีภรรยาที่ต้องรับผิดชอบเขาอีกหนึ่งคนนะครับ
เขาก็พิการด้วยขาขาดดูแลกันไปตลอด
ใครป่วยก็ดูแลกันผมป่วยเขาก็ดู
ผ่าตามาสองข้างนี้ก็ได้ภรรยาครับคอยหยอดตา
นี่แหละครับป้าอ้อยของผมอยู่กันมายี่สิบสามปี
ผมเจอกับเขาตั้งแต่เขาขาขาด
ตอนนั้นผมบวชพระอยู่
คือเขามากวาดลานวิหารที่วัด
ก็เลยเห็นเขานิสัยดีขยันศึกมา
แล้วก็เลยมาให้แม่มาขอ
ผมไม่เคยรังเกียจเรื่องความพิการของเขา
เพราะว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนขยันสะอาด
ทำกับข้าวเก่งรักมาก
ก็จะอยู่กันไปเรื่อยจนแก่จนเท่า

สมัยก่อนเดินสายไฟไปด้วยกัน
มีความสุขมากไม่เหงา
ต่อมาเท่าแก่เขาเลิกกิจการ
แฟนผมก็ป่วยด้วยติดเตียงอยู่พักหนึ่ง

ก็เลยมาคิดว่าเออเราไปหาเช่าแท็กซี่ขับดีกว่า
เพื่อมีรถด้วยจะได้พาแฟนไปหาหมอ
คือช่วงนี้ป้าอ้อยของผมก็รู้สึกเหงาเหงา
ผมก็เลยอยากจะกลับไปทำอาชีพอย่างเก่า

ก็เลยอยากได้เงินไปซื้อเครื่องมือ
มาทำอาชีพเดินสายไฟฟ้าอย่างเก่า

มาเอาใจช่วยลุงชัยแท็กซี่คนขยัน
ผู้ที่ฝ่าฟันทำทุกอย่าง

ให้ขวาเงินได้ตามเป้าหมายที่ตั้งใจ
เพื่อที่จะได้นำเงินไปซื้ออุปกรณ์ทำสายไฟ
ตามที่ใจหวังเอาใจช่วยกันนะครับ
เมื่อก่อนนี้เห็นบอกว่าทำอาชีพซ่อมสายไฟ

ผมขึ้นไปซ่อมไฟทาง

ไฟทางก็คือเสาที่ใช้สองทาง
ใช่ไฟที่เขายื่นออกไปข้างนอก

สองเมตร ครับโอ้แล้วเราขึ้นไปยังไงอะคะ
ก็ช่างไฟเขาจะมีรองเท้าเหล็ก

แบบพวกการไฟฟ้าเขาใส่แล้วจึ๊กเข้าไปอย่างนี้เป็นรู

ซึ่งไว้เอาไว้รัดผมก็ขึ้นไปเรื่อยไปจนถึง
ไฟทางที่ผมจะถอดออกมาเพื่อจะหย่อนลงมา
ให้แฟนผมรับค่ะเพื่อเช็คแล้วลงผมก็ต้องลงมาเช็ค ไปด้วยกันนี่แหละ

จาก สิบสอง เมตรอะนะ โอ้โห เกิดอะไรขึ้น โอ้โห สิบสอง เมตร ไฟดูด ดวงเดียว
ไอ้ไฟดูดน่ะเราใส่เซฟตี้อยู่แล้วทำไมเราหล่นมาได้อะ
ยังไม่ทันจะใส่ครับคือตอนแรกผมนึกว่ามันไม่มีไฟ
ผมก็เอื้อมมือจะไปจับสลิงเพื่อจะเหวี่ยงเข็มขัดมาอีกข้างหนึ่งเพื่อจะล็อก
พอฉะนั้นดูดผมจนไฟออกตัวเลย ควันออกตัวเลย ไฟแล้วไฟ ไฟแรงสูงด้วยนะ ควันออกตัว
ใช่แรงสูงผมก็นึกว่าผมตายผมก็แค่ รอว่าหัวใจผมจะหยุดเต้น
แล้วพอถึงดินแล้วเป็นไงเดินได้ไหม?
พอถึงดินผมยังหัวใจผมยังไม่หยุดเต้นผมก็มีสติอยู่ผมก็จับหัวดูก่อน
หัวแตกคอหักหรือเปล่าจับหลังไม่เป็นไรเลยผมก็ยกขามาโอ้โหขาหัก
อย่างนี้ขาหักเราก็ต้องรีบไปหาหมอ

ข้างนี้ หักตรงไหนฮะ ข้างนี้ครับ
ห้อยเลยครับเนี่ยตรงนี้ห้อยเลยครับ

แล้วเจ็บปวดขนาดไหนฮะตอนนั้นหรือยังชาอยู่

ผมยังขับรถไปหาหมอได้เลยนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสรุปสุดท้ายไปหาหมอหรือเปล่า
ไม่ได้หมอหลวงอะไรคือไปหาหมอที่เขารักษากระดูก

เดี๋ยวนะขาหักหมุนได้รอบเราไปนวดน้ำมันเหรอ?
ใช่ก็พอไปถึงบ้านหมอก็เจ็บแล้วเขายังบอกเอ้า
พอลงไปเห็นเขาเห็นบอกอ้าวมาได้ยังไงนี่

ดึงมาปุ๊บหมุนมาที่เก่า เพื่อให้มันกระดูกมันเข้ากัน
กระดูกมันเป็นต่อกันไงเขาก็ใช้คาถา เคาะ ครับ
ไม้เป็นมีดหมอยาวๆใหญ่ๆเหมือนที่มีดที่คนบ้านนอกเขาจะใช้สับมะพร้าวเลยเนี่ย อ่า
เคาะเคาะเคาะเคาะเคาะเคาะไม้เสร็จแล้วก็มาเคาะ
เอาไม้มาวางวางวางเท้าผมโทษนะครับ
วางเสร็จเขาก็เคาะเคาะเคาะแล้วก็น้ำมันนวดนวดนวด ฮะ

อย่างนี้แสดงว่ามันไม่ได้หักมันหลุด
ใช่มันอาจจะหลุดมันหลุดจาก เบ้า มันหรือไงเนี่ยเลยครับมันหลุด ข้อ หลุด
แล้วกลับบ้านแล้วอาการเป็นไงคะ?
ก็นอนพักอยู่สองเดือนเพราะผม ปวดไหม?

ไม่ไปเลยไม่เคยกินยาด้วย
ไอ้ยาปัจจุบันไม่ได้กินไปให้เขาให้น้ำมันมาขวดหนึ่งไว้ทา คุณชัยนี่

มีอายุแล้วไงครับมันกระดูกกับคนแก่
ผมตกประมาณสักจะห้าสิบอยู่แล้ว
นับเป็นความโชคดีของคุณชัย กันแล้ว กันที่ ตกลงมา แล้ว ใช่ครับผมก็จะวิ่งกันทุกวันนี่ วิ่
แล้วมันจังหวะมันไม่ได้โดนจุดสำคัญของร่างกาย
เดชะบุญนะครับแค่หลุดน่าจะเป็นหลุด
แสดงว่าคุณชัยก็มีความรู้เรื่องไฟฟ้ามา

ใช้ประสบการณ์ครับ คือประสบการณ์จากที่ผมเรียนหนังสือมา
อ่านทฤษฎี แล้วผมก็ ปฏิบัติ ครับค่ะ
คือมาฝึกงานกับช่างใหญ่อะไรพวกนี้
ผมก็ทำหมดทั้งแรงสูงทั้งแรงต่ำถึงใน บ้านในโรงงาน ใช่
ไม่กลัวเหรออย่างนี้ยังจะอยากได้รถแล้วไปทำงานกับป้าอ้อยอีก
เกิดโดนไฟดูดไป ผมไม่รับจ๊อปสูง
ผมใช้แต่เนี่ยเดินไฟตามบ้านตาม ทาวน์เฮาส์ชั้นเดียว
แล้วก็ตึกแถวอะไรอย่างเงี้ย ไม่รับ งานเสี่ยงไม่รับ
เอาละนั่นก็เป็นเรื่องราวของคุณชัย

ก็เป็นห่วงคุณอ้อยแฟนนะครับ
ถ้าคุณชัยเป็นอะไรไปคุณอ้อยก็จะอยู่ยังไง
เหมือนกันถ้าคุณอ้อยไม่อยู่

หาตังค์นะหาตังค์แล้วไปอยู่กันอย่างมีความสุข
แสนบาทนะครับอย่างที่บอกกันไปแล้วนะครับ
เอาไปใช้หนี้ให้ภรรยาแล้วก็เอาไปซื้ออุปกรณ์
จะได้กลับไปประกอบอาชีพเดินสายไฟเหมือนเดิม
ง่ายพอครับรับเล็กน้อยไม่ต้องใหญ่โตเหมือนอย่างเก่า
ครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องมาเริ่มกันที่ยกที่สามนะครับ
ยกที่สามนี้เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาทนะครับคุณผู้ชม
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่สามของคุณชัยมาเลยครับ
ครับเป็นอินโทรเพลงของคุณชัยที่คุณชัยจะต้องร้องให้ได้นะครับ

ทบสองลูกอีสานครับ ของไผ่พงศธ

ต้องมีไอ้โหวตเป่าเนี่ยของคุณภัย ก็

ตัวช่วยยังเหลือสิทธิ์ใช้ได้หนึ่งแผ่นป้ายจากสองแผ่นป้ายที่เหลือนะครับ
และในยกที่สามนี้คุณชัยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ขอให้โชคดีในยกที่สามนะครับคุณชัย

เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท

ยกที่สามเพลงมาครับ
ต้องจากบ้านนาถูกเกณฑ์เข้ามา
กรมทหารหนุ่มทบสอง
ลูกอีสานมาปะจำการชายแดนมาเล
บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงภายวาเว
ชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเล
แขวนบนเส้นได้ปลายกระบอกปืน
บ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากจรตอนนี้

อุ้ยอุ้ยคงหลับฝันดีกันตลอดคื
น หนุ่มทหารเกณฑ์ออกลาดตะเวนเสียจนดึกดื่น
เตือนเหงาดาวตก เสียงนกกลางคืน
แววซ้อนเสียงปืนจากชายเขาไกล
ในวันดี ที่ไม่มีสถานการณ์
สาวเว้ายาวีกับบ่าวอีสาน
เคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ
ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทย
ปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร
เบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมาหา
เทือกเขาบูโดทาบทะมึนไกลมากมาย

ชีวิตที่มอดดับ
สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า
อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยาม
ตีสามกว่ากว่าเสียงโอละเห
ของแม่แววมาหัวใจครวญว่า

เ
ใน
วันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์
สาวเว้ายาวีกับบ่าวอีสาน
เคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ
ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทย
ปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร
เบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมาหา
เทือกเขาบูโดทาบทะมึนไกลมากมายความรัก
กี่ดวงชีวิตที่มอดดับ
สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า
อยู่ป้อมน้อยน้อยกอดปืนยืนยาม
วนมาหัวใจหวนว่าคิดฮอดบ้านเด ครับ
ความสุขจริงๆนะคะหัวใจฟูนะคะคุยกับคนที่เปี่ยมไปด้วยความสุขเนี่ยมันก็

ช่วงหน้าถึงคราวของน้องเก่ง
ที่จะขึ้นมาสารต่อภารกิจยกนี้ให้จบ
พักสักครู่เดียวครับ

เด็กชายผู้มีอารมณ์แจ่มใส
สุขสุดใจทุกครั้งที่ไปโรงเรียน

เรียนอยู่โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไทยพัทยาครับ
มีพิการทางร่างกายแล้วก็พิการด้านสติปัญญาเล็กน้อยครับ

ที่นี่ดูแลผมอย่างดีไม่มีขาดตกบกพร่องเลยครับ
สำหรับนักเรียนที่เรียนอยู่โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยาทุกคนนะครับ
อยู่ที่นี่ก็คืออยู่ฟรีกินฟรีพักอาศัยอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ
มีเด็กบางคนนะครับที่บวกพิการซ้อน
คือเรารับหมดตั้งแต่สามขวบถึงยี่สิบปีจากทั่วประเทศเลยครับ
นอกจากโรงเรียนแห่งนี้จะสอนวิชาการแล้ว
ยังเน้นเรื่องกีฬาอีกด้วย
กีฬาที่เกี่ยวเฉพาะคนตาบอด กีฬาโกบอลครับ
กีฬาโกบอลก็คือเป็นกีฬาเฉพาะคนตาบอดนะครับ
คือเล่นฝั่งละสามคนผลัดกันลุกผลัดกันรับ
นอกจากนี้ก็จะมีกีฬายูโดครับกีฬายูโดก็คือเล่นเหมือนคนปกติทั่วไปเลยครับ
มีกีฬาว่ายน้ำครับ ผลจากการทุ่มเททั้งความรักและความเอาใจใส่
ทำให้เด็กในโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยาขวารางวัลทางด้านกีฬามาหลายครั้ง
ในการที่จะมาสนับสนุนทางการศึกษา อุปกรณ์สำหรับคนตาบอด
การดูแลของงบประมาณที่นี่นะครับรัฐบาลช่วยอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือการบริจาคทั้งหมด
ผมก็อยากจะมาหาเงินแล้วก็นำเงินมาช่วยเหลือโรงเรียนเราครับ
มาเอาใจช่วยอนุสรชายหนุ่มที่มีหัวใจเด็ก
ผู้ที่มีใบหน้าเปื้อนยิ้มให้ร้องเพลงได้เงินรางวัล
กลับไปซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนและค่าอาหารให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนกันนะครับ
วันนี้ดีใจนะครับที่ที่เราได้เจอเก่งแล้วก็ได้เจอทุกๆคนเลยที่มาจากโรงเรียนพระมหาไถ่เนาะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มารายการร้องได้ให้ล้านของเราค่ะ
บอกว่าตอนอยู่ที่โรงเรียนก็ได้ดูรายการของเราด้วยใช่ไหมร้องได้ให้ล้าน

วันนี้ได้มาเจอตัวจริงเนี่ยเสียงจริงเป็นใกล้เนี่ยเป็นไงบ้างครับน้องเก่ง

ชอบอะไรที่สุดเลยที่มาในรายการของเรา

ได้มาร้องเพลงแล้วก็ยังได้ฟังคนอื่นเขาร้องเพลงด้วย

คุณครูประทีพค่ะเนื่องด้วยเด็กอยู่กันหลายคนแล้วเราก็ไม่ได้คิดค่าเทอม
ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเด็กทุกคนนอนอยู่ที่โรงเรียนหมด
ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องอุปกรณ์การเรียน
แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างขาดแคลนนะตอนนี้เราขาดอะไรบ้างคุณครูคะ

ก็จะเป็นอุปกรณ์การเรียนครับที่ต้องใช้ทุกๆปี
โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับพวกสเลดดินสอที่ต้องใช้ในการเขียนนะครับ
แล้วก็อุปกรณ์การพิมพ์พิมพ์ดีดสำหรับคนตาบอด ค่ะ

เบลใช่ครับเครื่องพิมพ์เครื่องพิมพ์เบล
เครื่องกินเร็วครับผม เห็นบอกว่าปากกงปากกานี่ก็ต้องพิเศษ

เป็นเฉพาะผู้พิการทางสายตาเท่านั้น
ทีนี้ไอ้เครื่องพิมพ์เบลเห็นบอกว่าราคาสูงมาก
ใช่ครับ ทั้งเครื่องพิมพ์แล้วก็เครื่องปริ้นเบล ค่ะ

ที่โรงเรียนเนี่ยเห็นบอกว่า คือมีการสอนแบบวิชาการด้วย
คือเน้นเรื่องนี้แล้วนอกจากนั้นคือ
ยังเน้นเรื่องกีฬาด้วย มีความสงสัยคุณครู ขาครับอืมนั่นเองครับ

ก็เป็นกีฬาเหมือนสากลทั่วไปครับที่ที่มีทั่วไปค่ะ
แต่ถ้ามีเฉพาะคนตาบอดคือกีฬาโกบอล
แต่ถ้ากีฬาสากลทั่วไปคือมีว่ายน้ำครับ

เคยดูค่ะเป็นแฟนคลับพาราลิมปิกโลก

อย่างพาราลิมปิกโลกเราสามารถส่งเด็กเราไปได้ไหมคะ?

ไปคัดเลือกไปแข่งขันกับผู้พิการหน้าสายตาอื่นเนี่ยครับ
เห็นบอกว่าเคยได้รับรางวัลด้วยในส่วนของกีฬา

เป็นรางวัลอะไรคะ ก็
เราก็จะมีนักกีฬาของเราเนี่ยติดทีมชาติไทยไปแข่งขันระดับนานาชาติ
ไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำล่าสุดก็ไปสกอตแลนด์ อิตาลี เยอรมัน
รางวัลอื่นๆก็จะเป็นกีฬายูโด
ที่เราได้เป็นแชมป์ระดับประเทศของประเทศไทย

ครับ ว้าวเจ๋งมากเลย

นะครับ แล้วรางวัลอะไรคะคุณครูขาที่รู้สึกว่าภาคภูมิใจที่สุด
ก็จะเป็นรางวัลเกี่ยวกับยูโดนี่แหละครับ
และทีมหญิงครับ ใช่ครับ โอ้โหได้ทั้งคู่เลย โอ้เยี่ยมไปเลยนะฮะ
คณิตก็เก่งกีฬาก็เก่ง
ชมไม่ว่าอะไรเราก็สามารถทำได้เพราะฉะนั้น
อย่าย่อท้อวันนี้อย่างที่เป๊กบอกไม่ว่าจะเป็นของลุงชัยเอง
หรือว่าเป็นส่วนของน้องเก่งหรือว่าน้องแล้วก็คณะอาจารย์จากโรงเรียนมหาทัย
บอกได้เลยว่าทำให้เรารู้สึกมีพลังดูแล้วมีพลังวันนี้
รู้สึกแบบสู้กับทุกอย่างได้อะมนุษย์อะ
วันนี้น้องเก่งก็ได้พิสูจน์แล้วบนเวทีของเราว่าก็สามารถมาร้องเพลง
แบบกติกาเหมือนคนธรรมดาได้เลยกติกาสากล
เป็นเวทีของศักดิ์ศรีและเกียรติยศอย่างแท้จริง
ถูกต้องเพราะฉะนั้นจะชนะหรือแพ้ อย่าไปซีเรียสเพราะว่าศักดิ์ศรีอยู่กับเก่งเรียบร้อยแล้วครับ
ทุกคนเท่าเทียมบนเวทีของเราพร้อมหรือยังครับจะเริ่มในเกมต่อไป
พร้อมครับ พร้อมแล้วนะครับน้องเก่งต้องการเงินมากที่สุดเลยนะครับ
ล้านบาทเอาไปบริจาคให้กับโรงเรียนของตัวเองนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงยกที่สามแล้วนะครับ
ตอนนี้คุณชัยร้องไปแล้วตอนนี้เก่งบ้างนะครับพร้อมนะครับ
พร้อมครับถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาทของเก่ง มาเลยครับ

นี่รุ่นแบบ โอ้โห
นานมากไหมอะคะเก่งเกิดหรือยังก่อนตอนนั้นนะคะ

สว่างครับ ชื่อเพลงว่า เรียกพี่ได้ไหมครับ พี่ได้ไหม แล้วเก่งร้องได้ไหมครับ
ได้ไหมเอ่ยได้ครับ อ่าเสียงสูงอีกแล้วได้ครับอันนี้ได้แน่แต่ว่าตัวช่วยของเรา
มีให้ตลอดเวลานะครับจนกว่าจะหมดไปนะครับสองแผ่นในสามแผ่นตลอดทั้งการแข่งขัน
และในยกนี้เก่งจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ครับ
เอาละครับพร้อมนะครับ ยกที่สามนะครับ พร้อมครับ
เงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สามเพลง มาครับ

ความกดดันลดลงแล้ว นะครับ ลดลงมากเลยครับ สบายสบายนะครับ มี ขอบคุณนะครับ

การแดนส์นะลีลาลีลา

ของคุณเสรีรุ่งสว่างนะครับเรียกพี่ได้ไหมนะครับ
เป็นเพลงในยกที่สามของน้องเก่งนะครับ
และตอนนี้ก็ร้องครบกันแล้วนะครับในยกที่สามทั้งสองท่านเลยนะครับทั้งน้องเก่งแล้วก็คุณชัยเพราะฉะนั้นขอเชิญคุณชัยด้านบน พี่ชัยพี่ชัยเชิญค่ะพี่ชัย พี่ชัย ท่ามกลางกำลังใจจาก
และผองเพื่อนบอกเลยครับว่าน้องคนนี้ร้องเพลงเรียกพี่ได้ไหมได้ไม่ธรรมดาจริง
ซึ่งในยกที่สามก็ร้องจบไปแล้วทั้งคู่
ถึงเวลาที่ต้องมาตัดสินกัน
แต่ตอนนี้พักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวรู้ผลครับ

ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์
เรียกพี่ได้มา
คิดว่าร้องถูกทั้งสองท่านเลยไหมครับ
คุณชัยคิดว่าน้องเก่งเขาร้องถูกไหมฮะ

มั่นใจมากเพราะฉะนั้นกองเชียร์นะ

กองเชียร์เชียร์กันเยอะนะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่นบาท
คุณชัยและน้องเก่งร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ที่มาในวันนี้ก็เพื่อจะมาเอาเงิน
ไปช่วยเหลือโรงเรียนของผมอะครับ
เพื่อจะไปใช้หนี้ให้ภรรยา
ที่กู้ของคนพิการมาก่อนห้าหมื่น ครับ
ที่เหลือก็จะไปซื้ออุปกรณ์บันไดสว่านเลย
มาทำงานรับเหมาไฟเหมือนเดิม

เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
คุณชัยและน้องเก่งร้อง

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน

ชื่นใจค่ะร้องได้ในยกที่สามแบบนี้ค่ะ

สามหมื่นแล้วนะครับมาเก่งจริงนะครับ
ถ้าเกิดร้านแตกเนี่ยผมว่ากองเชียร์ข้างล่างนี่
ให้แตกค่ะคู่นี้อยากให้แบบได้เงินล้านจริงคุณผู้ชม
โห ได้ไปช่วยโรงเรียนซะหน่อยเพราะว่าโรงเรียนก็ขาดแคลนเยอะ
นี่แล้วจะช่วยด้วยนะไม่ใช่ว่าจะเอาหมด
ผม ชัยนะบอกกับเราไว้นะ
ครับผม ห้าแสนที่เหลือจะบริจาคให้กับโรงเรียน

เอาละตอนนี้แหมเรียกว่าเครื่องกำลังร้อนนะครับ

แต่ตอนนี้จะต้องให้คุณชัยเป็นคนเริ่มร้องนะครับ
ลุงชัยจะเป็นฝ่ายเปิดศึกในยกที่สี่มูลค่า สี่หมื่น บาท
รู้สึกไงบ้างครับเนี่ยมาถึงกันยกโอ้โห ผ่านกันมาสามยกแล้วเนี่ยยังไม่พลาดเลย
ฉิวเหมือนกันนะมาได้เร็วเหมือนกันนะแป๊บเดียวยกสี่แล้ว

หายเครียดไหมตอนมายกหนึ่งเพลงแรกผมคิดว่าคุณชัยจะจากพวกเราไปซะแล้ว
งั้นมาเริ่มเพลงที่สี่ของคุณชัยกันเลยค่ะ
เต็มที่ มา อินโทรยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่น บาทของคุณชัยมาเลยครับ
จังหวะนี้เขาเรียกจังหวะอะไรคะเนี่ย

แต่น่าเต้นมากเลยเหมือนแบบเต้นค่อย

กิน คุณชัยนี่ได้หลายแนวมากเลย

ไปเข้าทางจังหวะ เข้าทางเข้าทาง

อย่าให้ผิดเนื้อนะคะถ้าจะเต้นเนื้อต้องได้นะ
ไม่เป็นไรครับได้แน่ รับประกัน แล้วทีนี้ตั้งใจ เต็มที่เลย นะครับ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
พื่อน้องเก่งของเรานะครับสู้ด้วยกัน

สู้ไปด้วยกัน ถึงสิบเพลง

เสียชื่ออย่าเสียเสียง นี่เสียชื่ออย่าเสียเสียงมา
ตัวช่วยครับมีให้เหมือนเดิมนะครับ
ตอนนี้เหลือสิทธิ์ใช้อีกหนึ่งแผ่นของคุณชัยนะครับ
และในยกที่สี่นี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ที่สี่ครับเงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สี่เพลง มาครับ
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่น หน้ามนสวยสะดุดตา ป่านชะนี้ก็ไม่มีใคร มา ตามหาเธอเลยสักคน
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำลวง พุ่มพวงผิวบาง
ข้างมน เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนมากล้น หน้ามนพี่จะฝนยาทา โอ้
ยชมงามถ้าใครไม่ตามก็โง่เป็นบ้า แม้นว่าใคร ไม่ปรารถนา จะรีบคว้า
น้องเชยชื่น
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์คิดสั้น ข้ามวันละห้ามทวงเอาคืน
หากวันนี้ถ้าไม่มีโจทยืน ข้ามคืนผมจะตีทะเบี
ยน โอ้ยชม
งามถ้าใครไม่ตามก็โง่เป็นบ้า แม้นว่าใคร ไม่ปรารถนา
จะรีบคว้าน้องเชยชื่
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์คิดสั้น
ข้ามวันห้ามทวงเอาคืน
หากวันนี้ข้าไม่มีโจทย์ยืน
ข้ามคืนแล้วผมจะตีทะเบียน
ขอบคุณครับ
เพลินเลยอะเพลินเลยอะ
เพลินชิวนะลีลา
จากน้ำเสียงแล้วก็ยังมีการโชว์สเต็ป
เป็นเพลงเก่าแต่ภายร้อทีเดียวของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณ
มอเตอร์ไซค์ทำหล่นนะครับ

อะไรมันก็ดูจะดีไปหมดนะฮะ
จะดีกว่านี้ก็คือผ่านฉลุยกันไป
ลึกไปจนถึงยกที่สิบเลยก็ดีนะครับ
ครับตั้งใจอยากช่วยน้องเก่งนะครับ

เพราะว่าตอนนี้ฟังผอท่านบอกแล้วสงสารว่า
เพราะโควิดนี่ รายได้ทั้งทุกวงการนะที่เขาบอกครับ
คือพอคนเริ่มฝืดเคือง
จริงก็เลยต้องดูแลตัวเองก่อน
เงินที่จะมาบริจาคมันก็เลยขาดช่วงกันไป

เหมือนที่พี่เป๊กกี้บอกไงว่า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอัตหิอัตโนนาโถ
ตอนนี้ตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนก่อน

ช่วยเหลือตัวเองได้ ก็ไปช่วยเหลือคนอื่น นะครับใช่ครับ
เอาละครับเหมือนกับรายการของเราเช่นกันนะครับคุณผู้ชม
เราก็ช่วยเหลือผู้ที่แข่งขันทุกท่านเลยนะครับ

ยินดีจะช่วยเหลือผ่านการร้องเพลงของท่านเท่านั้นเอง

ร้องได้ให้ล้านยินดีช่วยเหลือทุกท่านนะครับ
ที่ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้ที่เดียวเท่านั้นนะครับ
ทุกวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติ

เพราะว่าต้องรอให้คราวหน้าวันอาทิตย์หน้านะครับ
ให้น้องเก่งนะครับมาร้องในยกที่สี่

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคราวหน้ากองเชียร์ก็ต้องมากันอีกนะ

วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

สดีค่ะ แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่น เปิดยกที่สี่มาด้วยความรื่นเริงลุงชัยนอกจากร้องแล้วยังออกสเต

กดดันครั้งหน้าก็เป็นทีของน้องเก
ที่จะขึ้นมาร้องบ้างครับเรามาติดตามความสนุกกันต่อในครั้งหน้าครับ
นักสู้ทั้งสองคนจะจับมือกันฝ่าฟันไปได้ถึงเพลงที่เท่าไหร่ต้องมาเอาใจช่วยกันครับ
ผมร้องไปแล้วครับ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อไปช่วยเชียร์น้องเก่งของผมด้วยนะครับ

ปสองครับ Do you can speak English?
ที่ช้าได้ยินไม่ว่าเสียงใคร

เจอครับผู้หญิงสองคน

พอส่งถึงบ้านเขาเสร็จเขาให้ตังค์เสร็จมอง
พี่แล้วเด็กสองคนไปไหนผมก็ถามเขา อ่า

ลงรถทัวร์เมืองราชสีมา

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน